ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปตามความคืบหน้า
เหตุการณ์ความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุนะ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปสองศพด้วยกันนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายนะฮะยี่สิบสามธันวาคมนะครับ
จังเลยนะครับ ข้ามเกาะกลางถนนชนกับรถเก่งนะครับ
แล้วไปเสยหน้ารถแท็กซี่ รถกระบะนี่ก็หงายท้อง
ล้อชี้ฟ้าเลยนะฮะกล้องหน้ารถคันที่ขับตามหลังแท็กซี่มาเนี่ย
จับภาพไว้ได้ชัดเจนเหตุการณ์เกิดขึ้นทางเข้าวัดบางแพรกเหนือ
เลี่ยงเมืองนนท์อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะ
รถยนต์นิสสันสีแดงทะเบียนหกกไก่สฤษีเก้าห้าศูนย์สองกรุงเทพมหานคร
พังเสียหายยับเยินเลยนะคันที่อยู่ข้างหน้ารถแท็กซี่

คือหลังคานี่ไปเลยอะ หลังคาเปิดเลย
แล้วมีผู้เสียชีวิตสองศพอยู่ในรถ
คือนายนิพัฒน์ชมชื่นอายุสามสิบหกปีกับนางสาวสรวีมุสิวิรสิทธิ์อายุสามสิบหกปีนะ
เจ้าหน้าที่ต้องนำเครื่องมือตัดถ่างนำศพออกมานะ
ส่วนรถกระบะนะครับเป็นกระบะอีซูซูสีดำทะเบียนจังหวัดร้อยเอ็ด
ที่พลิกหงายท้องสภาพเสียหายหนักเนี่ยมีคนบาดเจ็บสองคน
คือนายศรีสุวรรณบุญกว้างอายุห้าสิบสี่ปีที่เป็นคนขับ
กับนางสาวสุนันทาสุริสัมพันธ์อายุสี่สิบหกปีนั่งข้างคนขับ
อาการสาหัส รถแท็กซี่ด้านหน้าพังเสียหายกระจกแตก
คนขับแท็กซี่นี่เขาเห็นเหตุการณ์ชัดเจนนะ
แต่ทีนี้เนี่ยคนที่เสียชีวิตในรถเก่งเนี่ยนะ
ผู้ชายคนขับกับผู้หญิงที่นั่งมาด้วยเนี่ยนะ
ผู้หญิงนี่เขาตั้งท้องอยู่เจ็ดเดือนนะ ตั้งท้องอยู่เจ็ดเดือนนะครับ
คนขับรถแท็กซี่บอกว่าขับรถตามหลังรถเก๋งมา
ตามถนนเลี่ยงเมืองรถกระบะขับอยู่ฝั่งตรงข้าม
แล้วก็พุ่งเหินข้ามเกาะกลางมาชนรถเก๋ง

รถคันไหนที่ลอยมา รถกระบะสีดำใช่ไหมข้ามเกาะกลางมาใช่ไหมฮะ
แล้วก็พุ่งมาชนคันแดงใช่ไหม
เขาพุ่งมาด้วยความเร็วไหม เร็วมาก

ใช่เห็นอีกทีคือเหาะมาแล้วใช้คำว่าเหาะนะ อืมเหาะ
ลอยขึ้นมาเลยใช่ไหม
คนขับแท็กซี่นี่ก็ถือว่าโชคดีมากนะ

ดูจากรถเก่งคันหน้าเขาเนี่ยโอ้โห
นี่คือเราเราขับของเราอยู่ดีนะคุณเขียนมาสอน

นี่มีรถพุ่งข้ามเกาะกลางจากอีกฝั่งมาน่ะ

คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุบริเวณทางเข้าวัดบางแพรกเหนือนะฮะ
วันนี้ยังมีร่องรอยของเศษซากรถทั้งสองคันที่พังเสียหายอยู่เลยนะครับ
ก็ไปคุยกับพลเมืองดีสองคนด้วยที่อยู่แถวนั้นนั่นแหละ
เขาเล่าเหตุการณ์ว่าเขาทั้งสองคนเนี่ยไปช่วยกันดูคนเจ็บที่อยู่ในรถทั้งสองคัน
คือทั้งรถกระบะคันที่พุ่งมาชนเขาข้ามเกาะกลางมา
กับคันที่เป็นรถเก๋งสีแดงที่มีคนเสียชีวิตอยู่ในรถ
โดยนายสุธิพงศ์ใจเพชรนะ ได้เล่าว่าเขาเห็นผู้ชายคนขับรถยนต์
ตอนที่ไปถึงที่จะไปช่วยนะกำลังโน้มตัวไปกอดลักษณะบังร่างผู้หญิง
ซึ่งเป็นภรรยาตั้งคันอยู่เจ็ดเดือนนั่งอยู่เบาะหน้าด้วยกัน
เขาเห็นว่าผู้หญิงตอนนั้นยังหายใจอยู่นะ ก็ยังไม่คิดว่าที่สุดแล้วจะเสียชีวิต
ส่วนนายสมัครวัฒนกิจเป็นพลเมืองดีอีกคนหนึ่งนะครับ
บอกว่าเขาพยายามจะช่วยเหลือคนเจ็บที่อยู่ในรถกระบะ
เขาแยกกันสองคันไปช่วยกัน รถกระบะ กระเด็นไปอยู่ที่หน้าบ้านเขาพอดีเลย ค่ะ
พอตึ้มเราก็รีบวิ่งเปิดประตูออกมาดูพอเปิดประตูมาดูปุ๊บ เราก็เห็นตรงเนี้ยหน้าบ้านเราเนี่ยควันมันยังแบบฝุ่นฟุ้งเลย
เราก็มองมาที่รถเห็นมองที่ประตูรถเห็นขาของคนเนี่ยอยู่ที่อยู่ที่พื้น
แล้วก็วิ่งมาจะพยายามมาเปิดประตูรถให้เขาแต่มันเปิดไม่ได้เปิดไงก็ดึงก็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
ยังมีอยู่เขาพยายามจะเขาขยับขาอยู่
เลือดก็ไหลลงมาเรื่อย ตอนนั้นแล้วก็จนกระทั่งรถยกเข้ามาช่วยยกขึ้น
ยังไปกระแทกกับรถกระบะสีขาวอีกคันหนึ่งที่จอดอยู่ข้างบ้านเขาด้วยนะ
ทำให้ท้ายกระบะพังนะ อ่า เขาก็มีภาพมาให้ดู
เล่าว่าทันทีที่เห็นภาพข่าวก็กังวลขึ้นมาทันทีว่าเพื่อนจะปลอดภัยไหม
วันนี้ช่วงเช้าก็ไปเยี่ยมอาการมาอาการสาหัสมาก
บาดแผลทั่วร่างกายต้องดามคออยู่
ส่วนภรรยาของคนขับรถกระบะก็บาดเจ็บ
เพื่อนของคนขับรถกระบะเล่าว่าที่รถลอยข้ามเกาะกลางไปเนี่ย
ก็เพราะมีรถจักรยานยนต์ขับปาดหน้าทำให้รถเสียหลัก
แล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
คุณระวีการก็ไปบ้านครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ซึ่งทั้งคู่นับถือศาสนาอิสลามนะครับ
วันนี้ทางครอบครัวแล้วก็ญาติของสองสามีภรรยาได้ร่วมกันทำพิธีฝังศพ
ประเพณีของศาสนาอิสลามที่มัศยิตมหานาคเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
เราก็ขออนุญาตพูดคุยกับทางคุณพ่อของ คนขับรถเก่งนะครับ
คุณนิพัฒน์ชมชื่นที่เสียชีวิต คุณพ่อบอกว่าเสียใจมากที่ต้องสูญเสียลูกชายแล้วก็ลูกสะพ้าย รวมถึงหลานที่อยู่ในท้อง
หลังจากนี้ก็ได้คุยกับแม่ของลูกสะพ้ายแล้ว
ตกลงกันแล้วว่ายังไงก็ต้องเอาเรื่องดำเนินคดีกับคนขับรถกระบะให้ถึงที่สุด
แต่ขอให้เสร็จสิ้นพิธีศพของลูกทั้งสองคนก่อน
ก็เสียใจเป็นธรรมดา แต่พอคิดไปมามันคนถึงที่ตายก็ต้องตาย

แต่ก็ตอนนี้ก็ให้อภัยกันนะคู่กรณีแต่ตอนแรกโมโหมาก
อยากจะกระทืบด้วยซ้ำที่พูดตรงพูดหยาบ
เพราะมันขับรถนี่มันไม่รู้การะเทศะว่า
ถนนขนาดไหนคุณจะขับรถเร็วเท่าไหร่

ความเร็วคุณต้องระยะโอ้โหไม่ใช่ขับ
นึกถึงคนอื่นเขาบ้างอย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนดีที่สุด

แปดสิบมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอก ใช่ไหมต้องร้อยขึ้น

เพราะว่าสูญเสียมันเยอะนี่มันหนักนะเนี่ยงานนี้ใช่ไหม

บอกว่าก็ไม่รู้ได้ข้อมูลมาจากไหนนะ
แต่บอกว่าเนี่ยเขาถูกมอไซค์ปาดหน้าก่อน

แต่ก็อย่างที่คุณพ่อของผู้เสียชีวิตบอกคนขับรถยนต์
ว่าโอ้โหรถกระบะขาดขนาดนั้นมันก็ต้องขับมาเร็วอะ
คือจะอะไรก็เกิดขึ้นก็แล้วแต่ถ้าคุณขับช้าไว้ก่อนเนี่ย
ไม่เร็วอะ หนักมันก็เป็นเบา

ก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะกับความสูญเสีย